ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแรงงานชาวพม่าสิบเอ็ดคนนะฮะ
วันนี้เราตามความคืบหน้าให้เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาเหมารถตู้มานะฮะ
นั่งรถตู้โดยสารอ่าเหมามาจากจังหวัดตาก อ่า
มาจากสุราธานีจะให้ไปส่งที่ตากค่ะ
เพื่อจะเดินทางกลับบ้านช่วงสงคราน แต่พอมาถึงชัยนาธเนี่ย
สลบกันทั้งคันสิบเอ็ดคน ยกเว้นคนขับกับภรรยาคนขับที่เขาอยู่ข้างหน้า ค่ะ
ค่ะเขาบอกสังเกตเห็นเรียกเท่าไหร่ไม่มีใครตื่นเลย ใช่
แจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าพาเข้าโรงพยาบาลก่อนนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยไปตรวจสอบสภาพรถแล้วคาดว่าสงสัยของที่อัดกันมาเต็มเลยเนี่ย
จากคนแล้วเนี่ยสิ่งของต่างมันไปปิดช่องแอร์หมด
อ่าข้างหลังก็เลยไม่มีอากาศหายใจค่ะก็คงจะแบบสลบกันไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ตกลงวันนี้มีผู้ที่เขาให้ข้อมูลที่มากับรถ
เขาบอกว่ามันได้กลิ่นแก๊สด้วยนะ ใช่ อืมรถคันนี้ติดแก๊ส
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับแรงงานชาวพม่าสิบเอ็ดคน
เหมารถตู้ของนายประเคียงทองพิจิตรอายุสี่สิบสามปีจากสุราธานี
ให้ไปส่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจะกลับบ้านช่วงสงคราน
พอมาถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดถนนสายเอเชีย
ตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ จู่ๆแรงงานชาวพม่าที่เป็นผู้ใหญ่สิบ
กับเด็กหญิงวัยสองขวบอีกหนึ่งคน หมดสติฮะบางคนอาเจียนอ่อนแรงอะไรไปหมดเลย
คนขับรถตู้กับภรรยาที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาไม่ได้มีอาการอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เขาไม่มีอาการผิดปกติเขาก็สังเกตเห็น พยายามเรียกพยายามปลุก
ไม่มีใครรู้สึกตัวก็เลยโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
ให้มาพาตัวส่งโรงพยาบาลมโนรมแล้วก็โรงพยาบาลชัยนาธนเรนทรนะฮะ
ให้น้ำเกลือแล้วก็ดูแลจนอาการดีขึ้นหมดปลอดภัยทุกคน
แต่นี่ไงของเขาเยอะด้วยคนก็แน่นด้วยในรถอะ
คือเนี่ยของอย่างนี้แล้วแล้วบวกคนไปอีกสิบเอ็ดคนอะอืม
ผู้ใหญ่สิบเด็กหนึ่งเนี่ยข้างหลังรถนะฮะเหมากันมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าสงสัยสัมภาระวางกันเนี่ย
มันไปปิดช่องแอร์หมดค่ะพอแอร์ไม่มามันก็ระบายไม่มีอากาศ
ห้องโดยสารขาดอากาศหายใจแล้วก็คงจะหมดสติได้
แต่แรงงานชาวพม่ายืนยันตรงกันว่าที่นั่งกันมาเนี่ย
มันได้กลิ่นแก๊สนะ ค่ะ ได้กลิ่นแก๊สอบอวนอยู่ในรถ
ก่อนที่จะพากันหมดสติไป นายจอมินอูอายุสามสิบสี่ปี
แรงงานชาวพม่าหนึ่งในผู้โดยสารนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ตัวเองกับครอบครัวรวมห้าคนขึ้นรถตู้คันนี้มาจากสุราชธานี
ตอนแรกยังไม่มีกลิ่นอะไรแต่พอคนขับรถตู้ไปจอดแวะเติมแก๊ส
ก็ได้กลิ่นแก๊สแอร์รถตู้ก็เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง
หลังจากนั้นเริ่มไม่มีแรงแล้วก็หมดสติไป
ไม่มี ยังไม่มีใช่ไหม มามีตอนไหน ใส่ตัวใส่น้ำมัน ตัวใส่

ก่อน เติมแก๊ส น้ำมันแก๊ส ครับ อ่าจะออกมานั่นแหละจะว่าจะ อ่าเรามาเติมแก๊สใช่ไหม
ส่วนทางด้านของนายแต๊กไข่อายุยี่สิบปี
ก็เป็นแรงงานที่นั่งรถตู้คันนี้มาด้วยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าขึ้นรถตู้คันนี้จากปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
พอเข้าไปในรถปุ๊บก็รู้สึกเหม็นนะคะเหม็นกลิ่นแก๊ส
คนขับเหยียบเบรกกลิ่นแก๊สยิ่งแรงขึ้นเหยียบเบรกทีไรกลิ่นแก๊สยิ่งมา
ปุ๊บกลิ่นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่มีใครบอกคนขับนะ
สักพักหนึ่งก็สลบไปเลยตัวเองก็สลบไปเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดชัยนาธและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบรถตู้คันนี้นะคะ
แต่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้แรงงานเหล่านี้อาเจียนและหมดสติหรือเปล่า
แต่ถามว่ามีแก๊สอยู่ในรถไหมมีอืมมีจริงจริงครับ
แล้วก็ตอนเกิดเหตุสัมภาระก็วางปิดช่องแอร์ด้วยจริงจริงอ่า
บวกกับอากาศร้อนอบอ้าวด้วยสามอย่างค่ะ สามอย่างมันรวมกัน โอ้โห
บริษัทรถตู้ก็ได้ให้คนขับเอารถตู้กลับไปจังหวัดสุราธานีนะคะ
แล้วก็เอารถตู้คันใหม่รับแรงงานทั้งสิบเอ็ดคนออกจากโรงพยาบาล
เพื่อไปส่งจุดหมายปลายทางที่จังหวัดตาก
ก็ยังไม่มีการสรุปสาเหตุนะคะว่าเกิดจากอะไรเบื้องต้นสามอย่างนี้แหละรวมกัน
แต่รถติดแก๊สเนี่ยคือยังไงก็ต้องไม่มีกลิ่นแก๊สเข้าไป ใช่

แต่คนที่นั่งข้างหน้าทำไมเขาไม่ได้กลิ่นแล้วเขาไม่เป็นอะไร

นึกออกไหม มันอาจจะรั่วมาไม่มากแต่มันมาช่วงด้านหลังพอดีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ